คำถามคือรถคันนี้มันมาได้ยังไง
ใครเป็นเจ้าของขับรถไปชนบ้านคนอื่น
แต่ทิ้งไว้แบบนี้ประหนึ่งประติมากรรมเป็นเดือนแล้ว

To see the most. นี่เขาก็เอานี่มา ค้ำไว้นะครับแฉลงกลัวรถล้มลงมา
มาได้ยังไงครับเนี่ยดูทุกคน

ถนนข้างบน
ขอถามต่อเจ้าของคลิปและเจ้าของบ้านที่บอกว่ามาได้ยังไง
แล้วเจ้าของไปไหนเจ้าของรถเนี่ยไปไหน นั่นน่ะสิ

โอ้นี่เราอยากจะถามต่อว่าเอ๊ะแล้วทำไมปล่อยถึงให้อยู่อย่างนี้

เออนั่นสิฮะงงไปหมดครับ
และสภาพก็ยังเป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ
ยังไม่มีการมาจัดการใดแล้วก็ยังไม่มีมารับผิดชอบใดด้วย

มันจะล้มมาทับคนนะสิฮะนะฮะ
ผู้โพสต์เขาชื่อว่าคุณเบิร์ตครองใหญ่
นำคลิปนี้ไปลงในติ๊กต๊อกพร้อมเขียนว่า
ดวงดีมากครับที่ไม่มีคนเสียชีวิต
และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมารับผิดชอบเป็นเดือนกว่าแล้ว
พิกัดโค้งวัดสรรเพชรจังหวัดนครปฐม
ทีมข่าวตรวจสอบนี้ทราบว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าประมาณสักเที่ยงคืนของวันที่สามพฤษภาคมครับ
ทุกคนในบ้านนอนหมดแล้วจู่มีเสียงดังโครมสนั่นเลย
มองผ่านหน้าต่างไปอ้าวรถกระบะสีดำพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กับกำแพงบ้าน
พอออกไปดูแป๊บเดียวนะคุณ
คนขับหายไปเลย ไม่มีคนอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ก็เลยคิดว่าน่าจะหลบหนีออกไปแล้ว ค่ะ
พอเช้ามาไปแจ้งตำรวจนะฮะตำรวจมาถึงตรวจสอบโอ้

หลักกิโลก็หักแล้วก็พุ่งข้ามหลักมาแล้วก็มาหงายท้องตรงนี้

ก็เรียกผู้หญิงคนนั้นมาสอบปากคำ
ผู้หญิงบอกว่าคนขับคือสามีของเธอ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้
หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบหายไปตำรวจก็ไม่ได้มาทำอะไรต่อ
เจ้าของรถเอ่ยก็ไม่ได้มาติดต่อประสานงานใดยังไม่มีการมาจ่ายค่าเสียหาย
กำแพงบ้านให้เขาแต่อย่างใดไอการเคลื่อนย้ายซากก็ยังไม่ย้ายเลยคุณผู้ชม
ตอนนี้เจ้าของบ้านเกรงว่าเดี๋ยวมันจะพังหรือเปล่าเขาก็เลยเอาเห็นมาเอาอะไรนะแฉลงใช่ไหม
เจ้าของรถเอาออกซะตำรวจก็ลองจัดการให้หน่อย
ใช่ค่ะอันตรายนะสำหรับคนที่อยู่ใกล้นะคะ